ก็พูดถึงเรื่องของกรณี

ว่าในคลิปที่เห็นคุณแตงโมร้องเพลงอยู่

เอาไว้ใช้สำหรับในการดื่มวายแดง

แชมเปญหรือว่าสปาร์กลิ้ง เออแต่ละแก้วไวน์นะใช้กับไวน์แต่ละประเภทไม่เหมือนกัน อืม ค่ะ
มันมีแก้ววายอยู่สักสองประเภทแล้ว
และคำให้การที่บอกว่าทุกคนกินวาย
ตรวจพิสูจน์หลักฐานว่าบนเรือมีขวดวายอยู่หรือไม่
ไปตรวจตั้งแต่วันแรกนะปรากฏว่าไม่พบขวดวายไงคุณ
แก้วก็หาไม่พบนะฮะ
ดังนั้นจึงกลายเป็นว่าต้องมีการหาหลักฐานเพิ่มเติม
ไม่ว่าจะเป็นการใช้โซน่าในการฉายภาพใต้น้ำ

แล้วก็เจอถุงเจอแก้วเจออะไรสักอย่าง

แล้วก็นำส่งทาง พิสูจน์หลักฐานเขาแล้ว
ใช่ค่ะนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
มันมีเรื่องหนึ่งที่ตำรวจเนี่ย
และตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ
และในกล่องนั้นก็มีชื่อยี่ห้ออยู่นี่กล่องนี้ฮะ ค่ะ
ในกล่องเนี่ยไม่มีขวดวายแล้วนะ
มีแค่ชื่อยี่ห้อนะครับ
มันถูกทิ้งไว้นะคุณนะในกองขยะ
ดังนั้นเมื่อตรวจสอบยี่ห้อวายพบว่ามันเป็นสปาร์กลิ้ง
กลิ่นผลไม้หรือว่าพวกโรเซคุณ

ไวน์สปาร์กิ้งมันจะมีโรเซ่ที่อ่อนหน่อย

ผู้หญิงชอบดื่มแต่ผู้ชายหวานก็ชอบดื่มเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ยังมีวายชนิดนี้นะฮะใช้กับ
ใช้ดื่มกับแก้ววายทรงสูง

ใช้ดื่มกับแก้ววายทรงสูงทรงดอกทิวลิป
ที่กระติกถือบนเรือนะครับ

แวะเข้าไปเติมน้ำมันเรือที่ท่าเรือเจสสกีวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภา

เมื่อกี้แก้ววายแตงโมเป็นแก้ววายแดงใช่ไหม

ที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ที่เรือมาแวะเติมน้ำมันในช่วงเย็นกันนะฮะ
วงจรปิดค่อนข้างชัดเจนนะครับ

จะมีคนถือขวดวายเป็นขวดวายสีเขียวฉลากสีขาว

ต้องไปดูติดจอแล้วมั้งเนี่ยนะฮะ

ว่าขวดวายเป็นสีเขียวฉลากสีขาว

และแก้วที่มีการเทวายใส่เป็นแก้วทรงสูง

อย่างน้อยก็ สองถึงสาม แก้วที่เราได้เห็นจากวงจรปิด
โดยวายน่าจะถูกแช่อยู่ในกระติกน้ำแข็ง

อันนี้ทั้งหมดเป็นหลักฐานที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ตำรวจ

แล้วก็เครื่องดื่มที่ถูกนำไปดื่มบนเรือคุณ
ตกลงแล้วมีอะไรบ้าง มีอะไรไปดื่มกันบ้างเนาะ

เป็นคลิปสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องดื่มบนเรือเช่นเดียวกัน
เป็นคลิปภาพนะฮะนี่เดี๋ยวจะเห็น

ลักษณะเหมือนคนบนเรือเนี่ยที่อยู่ท้ายเรือเนี่ยคุณนะ ค่ะ
อะไรบางอย่างถุงบรรจุอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นถุงใส่แก้ววายหรือขวดวายหรือเปล่า

โยนต่อมลงไปในน้ำนะครับ นี่ฮะ จากในภาพเนี่ย

ขับด้วยความเร็วไม่มากลักษณะคล้ายจะลอยลำกลางแม่น้ำเลย
จากนั้นก็อย่างที่เห็นคนบนเรือมีอยู่ห้าคน
และมีใครคนหนึ่งโยนอะไรบางอย่างออกจากเรือ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ได้วนเรือหาหลักฐานใต้น้ำ
แล้วก็ไปเจอเหมือนแก้ววายและขวดวายในถุงไงจำไหมฮะ

เพราะน่าจะเป็นหลังจากที่คุณตังโม
พลัดตกน้ำตกท่าไปแล้ว นะฮะ ค่ะ
มีรายงานอีกนะครับว่าต้องย้ำว่าเป็นรายงานนะฮะ

พบขวดวายอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นขวดวายสีเขียว
ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นวายอีกยี่ห้อ
คนบนเรือดื่มระหว่างลงเรือด้วยหรือไม่
แต่จากการตรวจสอบพบว่าเป็นคนละยี่ห้อกับรังที่พบเหมือนกันนะฮะ
ฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ยี่ห้อที่กลุ่มคนบนเรือดื่ม
ปริศนาขวดวายยี่ห้อวาย
ดีกรีของวายความเข้มข้นของวายสำคัญนะ
ใช่เพราะว่าตำรวจเคยบอกแล้วไงว่ามันต้องดูชนิดดูยี่ห้อเพราะอะไร
เพราะว่าแต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อแต่ละประเภท

คือเอาง่ายคือมันเหมือนกับว่าทำให้กลุ่มทำให้เมาเนี่ยต่างกัน
แล้วมันต้องดูว่าถ้าสมมุติเกิดดื่มอันนี้ไป
แล้วมันจะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุบนเรือได้ด้วยไหม

เราได้คุยกับคนดูแลเรือ
ซึ่งดูแลเรือทุกลำที่เอามาจอดในอู่นะ

ว่ากล่องวายที่เป็นภาพข่าวที่พบถูกทิ้งไว้ในอู่เรือนั้น

เพราะทุกครั้งที่กลุ่มไฮโซปอลมามาที่อู่เนี่ย
จะหิ้ววายมาเองไม่เกินสามขวด

ไม่ได้ใส่รังกระดาษหรือใส่รังอะไรมา

และเท่าที่คนดูแลเรือสังเกตในทุกครั้ง
ที่ไฮโซปอจะหิ้ววายมาเองเนี่ย จะเป็นวายที่มีราคาแพง

โดยจะให้คนดูแลเรือเป็นคนนำวายไปแช่

ส่วนกล่องหรือว่ารังที่เห็นในข่าว

เพราะราคาขวดละไม่กี่บาท
มันเป็นลักษณะแบบว่าโอ้โหดีกีน้อยแล้วก็อ่อน

คุณผู้ชมฮะนี่เพราะว่ามีคนไปเปรียบเทียบราคานะ
ว่าจากหลักฐานรังที่พบ

ี่ห้อที่พบปรากฏว่าวายหรือว่าโรเซอะไรเหล่านั้น

หลายคนก็ถามถ้าเป็นวายที่กลุ่มไฮโซปอล
ขึ้นไปกินบนเรือเนี่ยโอ้โหเขาคนรวยจะตาย

นี่แหละคำให้การของคนดูแลเรือก็น่าสนใจนะ
ว่าที่ผ่านมาไฮโซปอลถ้าจะฮิ้ววายมากินบนเรือเนี่ย

ดังนั้นรังวายและขวดวายที่เห็นว่าทิ้งอยู่ในอู่จอดเรือ

เป็นวายของกลุ่มคนที่มาแล่นเรือคนอื่น

เพราะราคาขวดละไม่กี่บาทนะฮะ

ยังคลายปริศนานี้ไม่ได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์